โหดอะไรกันขนาดนี้ คือหลายคนเห็นภาพมาบ้างแล้วอะค่ะแล้วก็บอกหูมันต้องขนาดนี้เลย
จริงเหรอคะ จุดไฟใช่ไหมหลังนึงอยู่ข้างกันเนี่ย
ไฟมันลามไปโดนต้นไม้ที่เขาปลูกเป็นรั้วของอีกบ้านหนึ่ง บุกมาแล้วก็มาหากันมี ค่ะ
เรื่องมีราวกันสุดท้ายยิงกันตายนะครับ
เดี๋ยวขอเป็นภาพหยุดนิ่งตอนยิงกันแล้วกันนะ
คือมันน่ากลัวจริงเพราะมันคือการเจาะยิง
คงไม่มีใครคาดคิดว่าจะถึงขั้นนี้นะ

หลังจากโตเถียงกันรุนแรงนะครับ
คือตอนที่ยิงเข้าใส่เขาเนี่ยยิงแบบระยะประชิดนะครับ ต่อหน้าภรรยาของผู้ตายนะฮะ
ซึ่งก็พยายามผลักชายคนก่อเหตุออกไป แล้วคนในบ้านก็วิ่งมาช่วยกันนะครับ
ทีแรกยิงไปสองนัดนะฮะนี่แล้วจังหวะผลักพยายามดันออกไปนี่ฮะ
มันมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัดนะครับมีจังหวะปืนหลุดมืออีก
ไปอยู่ใต้ท้องรถ หลังจากที่คนก่อเหตุยิงใส่ผู้ตายไปแล้วนะครับ
คนในบ้านก็ไปแย่งปืนมาได้นะฮะแล้วก็ล็อกตัวไว้ใช้ปืนฟาดหน้าคนก่อเหตุ
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ยอมหยุดจะยังทำร้ายคนในครอบครัวผู้ตายต่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เองครับทุกผู้ชมครับ นี่กล้องวงจรปิดนะฮะ ที
เห็นอีกมุมหนึ่งเป็นบ้านพักในพื้นที่ตะบนโพพระยา
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผู้ที่ก่อเหตุที่บุกไปยิงเขาเสียชีวิตเนี่ย
ชื่อนายอุดมทองสุกอายุหกสิบสองปีเป็นอดีตลูกจ้างของอบจนะฮะ บุกเข้ามาหานายอนุกูล
วัยห้าสิบสี่ปีที่เป็นเจ้าของบ้าน มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง แล้วนายอุดม ก็ยิงนายอนุกูลจนเสียชีวิต
จากนั้นคนในบ้านของนายอนุกูลนะครับก็รีบพานายอนุกูลที่ถูกยิงไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
บาดแผลนี่ถูกยิงเข้าหน้าอกสองนัดนะฮะสุดท้ายเสียชีวิต
นายอุดมเองก็เจ็บจากการที่ถูกทางฝั่งญาติของผู้ตายเนี่ยเข้าไปช่วยกันจับตัวแล้วก็แย่งปืน
ก็บาดเจ็บปากแตกหัวแตกนะฮะต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อน
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นที่จอดรถของบ้านผู้ตายนะครับมีรอยเลือดอยู่หลายจุดเลยนะฮะ
มีซองปืนกับปืนพกแบบลูกโม่หนึ่งกระบอกที่ตกอยู่แถวนั้น

นี่ปืนนะฮะที่เหลือก็เป็นพวกกล้องวงจรปิดเป็นพวกคลิปต่าง
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
วันนี้ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตคือคุณอนุกูล
ก็ช่วยกันล้างทำความสะอาดคราบเลือดต่าง
ลูกสาวของผู้ตาย พาคุณจิรายุทธ์ ไปดูจุดที่มันเป็นชนวนเกิดเหตุ
ชนวนปัญหาเนี่ยฮะ ชนวนเหตุที่เกิดขึ้น เป็นที่ดินตรงนี้นะฮะ
ที่ดินของฝั่งนายอุดมทองสุกผู้ก่อเหตุวัยหกสิบสองปี
กับที่ดินของผู้ตายนายอนุกูลวัยห้าสิบสี่ปี ที่ดินของทั้งสองคนอยู่ติดกัน
นี่ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมฮะ คือฝั่งนึงเนี่ย เขาจะมี รั้วลวดหนามกับอีกฝั่งหนึ่ง
เขาปลูกต้นไม้เป็นแนวรั้วแบบนี้ นี่นะฮะ ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าที่บ้านเนี่ย
มีอาชีพทำนา แล้วมีธุรกิจรถเกี่ยวข้าวรับอัดฟางก้อนด้วย
มีปัญหากับฝั่งบ้านของนายอุดม เกี่ยวกับเรื่องการเผาฟางเผากิ่งไม้
มีปัญหากันมาสองรอบรอบแรกเนี่ยคือหลายเดือนก่อน
พ่อของเธอคือนายอนุกูลที่เสียชีวิตเผาฟางข้าวแล้วเปลวไฟเนี่ย
มันแบบมันปลิวโฉบไปโดนต้นไสเกาหลีของผู้ก่อเหตุ
ที่เขาปลูกเป็นแนวรั้วรอบสวนของเขา ซึ่งมันอยู่ติดกับที่นาของพ่อเธอ ค่ะ
หลังเกิดเหตุพ่อเธอก็ไปแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่ต้นไม้ให้ช่วยรดน้ำพรวนดิน
จนต้นไม้แนวรั้วของนายอุดมคนก่อเหตุเนี่ย
มันฟื้นกลับขึ้นมา อ่า อีกหนึ่งเดือนต่อมานี่รอบที่สอง อืม
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าพ่อเธอเนี่ย
เอากิ่งมะพร้าวไปสุมแล้วก็เผาไฟ
ก็ไปโดนต้นไม้ของฝั่งบ้านผู้ก่อเหตุ
อีกที่เขาปลูกเป็นแนวรั้วไหม้อีกตอนนั้นพ่อเธอก็
ฝากญาติเนี่ยไปบอกกับนายอุดมบอกว่าขอโทษนะ

ความเสียหายให้ทุกอย่าง หลังจากวันนั้น ไม่ได้รับ
การติดต่ออะไรกลับมาจากฝั่งของนายอุดม
แล้วยังไม่ทันได้พูดคุยตกลงอะไรกัน
จนกระทั่งเช้าวันนี้อยู่นายอุดมเนี่ยบุกมาหาพ่อที่บ้าน
ลักษณะเหมือนเมามาด้วย มาถึงมาชี้หน้าด่าพ่อแล้วก็ด่าแม่เธอ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะที่ที่บ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
เนี่ยมาเถียงมาด่าอยู่ตรงนี้เนี่ยสิบนาทีได้
เธอบอกเธอตั้งกล้องอัดคลิปไว้เลย กะว่าจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ไม่คาดคิดว่าอยู่ดีนายอุดม
ชักปืนออกมายิงพ่อเธอตามที่เห็นเลย
แต่คือเข้ามานี่เมาเมาแน่ๆนะที่ที่เท่าเท่าที่เราสังเกต ลักษณะการพูดของเขาเป็นยังไงบ้างที่เขามาพูด แต่ว่าไม่ได้ออกอาการขนาดนั้น เสียงดังชี้หน้าตะโกนใส่
ยืนยันนะว่าคุณพ่อเราไม่เคยมีปัญหากับเขา

ไม่เคยไปหาเรื่องถึงว่าจะทำทำต้นไม้ของเขาเสียหาย
แต่ก็พร้อมที่จะรับผิดชอบตลอด
ขอแค่ให้มาคุยกันแค่นั้น
แต่ก็ไม่เคยมาคุยกันเลย อืม ไม่เคยเลย

ใช่ค่ะโทรกันอ้อมไปอ้อมมา

บอกว่านายอุดมคนก่อเหตุมีปากเสียงกับพ่อ
แล้วชักปืนขึ้นมายิงเลยนะฮะ
ไม่มีใครคาดคิดว่านายอุดมที่บุกมาที่บ้านตอนเช้า

ก็เหมือนกับที่ลูกสาวเมื่อสักครู่นี้บอกนั่นแหละ
ผู้ตายเนี่ยไปเผาพวกฟาง
พวกทางมะพร้าว

แล้วก็ไปโดนต้นไม้ของฝั่งบ้านผู้ก่อเหตุ

ไม่เคยพูดคุยอะไรกับผู้ก่อเหตุโดยตรง
ส่วนมากจะฝากคนสวนไปบอก

อาจจะโมโหหรือว่าเคือง

เขาเพิ่งมาซื้อที่ดิน ได้ปีกว่า
ที่ดินที่มาติดอยู่กับที่นาของผู้ตายเนี่ย ค่ะ ก็มีปากเสียงอะไรครับ อืม จากเสียง ก็คุยกันซึ่งต่อหน้ากับพี่ผมอย่างเงี้ยอยู่ใกล้กันเนี่ยคุยกัน อันนี้ก็ เสียงดังอะไร
เขาก็ชักมายิงเลย ชักปืนยิงเลย ชักปืนยิงเลยที่เขาอยู่ข้างบ้านผมใช่ไหม ครับ คือเขาปลูกไอ้ยายาญี่ปุ่นอะไรไหม

ทางญาติพี่น้องผู้ตายเขาก็ช่วยกันรุมจับอะนะ อื
แย่งปืนมาเอาปืนฟาดอะไรเข้าไปเนี่ยฮะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วอืม
คาดว่าต้องรักษาตัวสักวันสองวัน
หลังจากนั้นก็จะเอาตัวออกมาดำเนินคดี

อยู่ห่างจากบ้านของผู้ตาย

ถ้านับตัวบ้านนะ ไม่นับที่ดินที่ติดกัน
แต่วันนี้ที่บ้านนายอุดมไม่เจอใครนะครับ
เรื่องทางคดีนะครับภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกทัชชัยทิพเนธ
บอกว่าได้ไปสอบปากคำนายอุดมที่โรงพยาบาลมาแล้ว
เรื่องต้นเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าไม่พอใจผู้ตาย
เรื่องจุดไฟเผาฟางข้าว
แล้วไฟเนี่ยมันมาโดนรั้วต้นไม้ของเขา
พอไปเคลียร์กันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
บันดาลโทษะชักปืนออกมายิง
ตำรวจแจ้งข้อหาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ที่เหลือก็เป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน

เดี๋ยวหมอให้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่
ก็จะนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป